ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับตำรวจน้ำเขาเปิดปฏิบัติการไล่ล่า
ไล่ล่าใครอะเขาเรียกแก๊งแมวน้ำ
แก๊งแมวน้ำเนี่ยมันไปขโมยข้าวสารครับบนเรือที่ลอยลำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
จับเลยจับเลยหยุด
เฮ้ยหยุด

โอ้โหเราเคยจะเห็นตำรวจขับรถไล่ล่าใช่ไหม
นี่ตำรวจน้ำไงเลยต้องเป็นเรือครับโอ้ไม่ค่อยได้เคยเห็น
นี่เป็นปฏิบัติการของตำรวจน้ำนะครับไล่ล่ากันกลางดึกเลยจับแก๊งแมวน้ำ
แก๊งแมวน้ำนี่คือลักลอบมาขโมยข้าวสารจากเรือขนส่งสินค้าครับ
ที่รอยลำอยู่นะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ในพื้นที่ตะบนบางกอบัวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจมีเบาะแสบอกโอ้ไอ้พวกนี้มันจะมาลักลอบขโมยข้าวสารใช่ไหมนะครับ
แล้วเอามาขึ้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวพระประแดง
ก็เลยส่งชุดสืบสวนนะครับนำเรือไปสังเกต
ก็พบเรือขนส่งสินค้าเนี่ยตัวเรือทำด้วยเหล็กนะในเรือมีข้าวสาร
แล้วก็มีผู้ชายสองคนยืนอยู่บนเรือ
แต่จังหวะนั้นชุดสืบสวนก็เห็นเห็นผู้ชายอีกสองคนไหวตัวครับ
คือไหวตัวเพราะเห็นตำรวจก็เลยขับเรือหางยาวครับหนี
แต่สุดท้ายไปไม่รอดครับตำรวจก็ขับเรือไล่ล่า
ตามจับมาได้คนหนึ่งคือนายจำนงแก้วผ่องอีกคนหนีไปได้
สอบสวนนายจำนงยอมรับว่าขโมยข้าวสารมาจากนะครับ
จากนั้นก็ทยอยลำเลียงกระสอบข้าวสารมาเก็บไว้ที่เรือขนส่งสินค้า
ต่อมานะครับตำรวจย้อนกลับมาตรวจสอบนะครับบนเรือ
แล้วก็ควบคุมตัวนายพิศนุภูลสมบัติอายุสี่สิบสามปี
และนายสมยศจันตรีอายุห้าสิบสามปี
ที่นายจำนงซัดทอดว่านี่แหละร่วมกันขโมยข้าวสาร
ตำรวจตรวจสอบบนเรือนะครับพบของกลางกระสอบข้าวสารที่ขโมยมาสองร้อยกระสอบ
น้ำหนักกระสอบละยี่สิบห้ากิโลกรัมแล้วก็ยึดเรือขนส่งสินค้าหนึ่งลำ
แล้วก็เรือหางยาวหนึ่งลำนะครับไว้เป็นของกลางครับ
ช่องไหนนะ เนี่ยช่องนี้ ช่องนี้เลยนะ เขาก็สลัง
เขาเป็น กระสอบนะตรงนี้ ช่องนี้สองร้อยครับ สองร้อยลูกเล็กอะครับ ลูกที่ห้าโล ครับตหลังครับ เที่ยวเดียวครับ เพิ่ง ไปครับ สองร้อย โลที่ห้าโล เอาไปกี่เที่ยวละ เที่ยวนั้นเหรอ ที่ เต็มเลย แล้วลำหลังอะ ลำหลังด้วยครับลำหลังสองร้อย ยังไม่ได้เอาลงเพราะผมเข้า สองร้อยเหมือนกัน
เบื้องต้นนะครับตำรวจคุมตัวทั้งสามคนไปดำเนินคดีโดยแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืน
และใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปและข้อหารับของโจรครับ ค่ะ